ว่าเรื่องยาวเรื่องนี้กันต่อคุณ
เรื่องนี้เป็นเรื่องหล่อนของหนุ่มนักตกปลาคนหนึ่ง
ตกปลาขึ้นมาได้แต่เจอเสียงประหลาดคล้ายกับ
เสียงเด็กร้องออกมาจากปลาที่ตัวเองจับได้
ยังยัง
บ่ล่ะ เสียงไง

มีเสียงอื่นแทรกมาด้วยเขาใส่เพลงลงไปด้วย แต่ถ้า ฟังดีๆมันจะ ได้ยินเสียงอ้อแออ้อแอ อยู่นะ เอ้าเฮ็ด ได้เฮาบัดนี้ ห่วยเฮ้ย
มันน่าขนลุกอยู่นะคุณใช่ไหมหนุ่มนักตกปลาคนนี้ไปเจอกับเหตุการณ์ประหลาดอย่างเงี้ยจับปลามาได้ใช่ไหมแต่ปลามี

เสียงปลาเหรอ ไม่เคยแต่ปลาตัวเนี้ยเสียง ไม่เคยครับ

น่าจะเป็นปลาดุกหรือปลาช่อน ปลาช่อนเหรอ

แล้วคือคุณรู้ไหมว่าคนที่มาดูคลิปนี้ก็ตกใจมาก

ตลอดข่าวของเราตรวจสอบคลิปดูแล้วก็พบกับความจริง
ความจริงที่ว่าคือคลิปนี้มันถูกทำขึ้นมา
เพื่อเป็นคอนเทนต์ลงในช่องเท่านั้น
เอาเสียงเด็กร้องไห้มาใส่ประกอบคลิปและแอคติ้ง

ตุ๊กตาทองแล้วมั้งเนี่ย แกงกันได้
โอ้ยอุตส่าห์ตั้งใจฟัง

ปลามีเสียงร้องจริง
เคยได้ยินเสียงปลาร้องแปลกแบบนี้เหมือนกันนะ

ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเห็นไหม
ในโซเชียลมันมีเรื่องราวหลากหลาย
แต่คุณดูแล้วคุณต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมว่า